และอย่างที่ได้รายงานไปนะคะว่าตอนนี้เรามีรายชื่อผู้แทนพิเศษรัฐบาล
เพื่อจะลงพื้นที่ไปแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูค่ะว่าก่อนหน้านี้มีองค์กรอะไรบ้าง
ที่รับหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
รวมทั้งลักษณะโครงสร้างขององค์กรเป็นอย่างไร
ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ นี่เป็นโครงสร้างหน่วยงานที่เข้ามาแก้ปัญหาความไม่สงบในภาคใต้ที่ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมติลสูลานนท์โดยให้กองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ สี่สิบสาม หรือพตท สี่สิบสาม มีหน้าที่ดูแลด้านการปราบปรามและการข่าวภายใต้การควบคุมของกองทัพภาคที่ สี่ โดยทำงานประสานกับศูนย์
การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบตที่รับผิดชอบเรื่องการพัฒนา
ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปี สถานการณ์ความไม่สงบเสมือนจะคลี่คลายลง
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตร
ได้ปรับอำนาจหน้าที่ของพททสี่สามให้ไปดูงานด้านการพัฒนาโครงการตามพระราชดำริ
ก่อนจะมีคำสั่งยุบพตทสี่สามพร้อมกับสอบต.ตามข้อเสนอของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สถานการณ์ความไม่สงบเริ่มเพิ่มมากขึ้น
รัฐบาลทักษิณจึงตั้งคณะกรรมการนโยบายเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาโดยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นแม่งาน
ในวันที่ สี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดเหตุการณ์ปล้นปืนที่ค่ายปีเหลงอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
สถานการณ์ทวีความรุนแรงมากขึ้นจนเกิดคอรหาว่าเป็นเพราะยุบพตทสี่สามกับสอบต.
รัฐบาลในขณะนั้นจึงได้ตั้งกองอำนวยการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมา
เพื่อบูรณาการงานทั้งระดับนโยบายและภาคปฏิบัติ โดยมีรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเป็นประธาน
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐบาลทักษิณถูกรัฐประหาร เมื่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เข้ามาทำหน้าที่แทน
ได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใหม่ทั้งหมด
โดยรื้อฟื้นโครงสร้างพตทสี่สามกับสอบตขึ้นมาใหม่
เพียงแต่ปรับเปลี่ยนชื่อเป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน ที่ทำหน้าที่ดูแลงานด้านความมั่นคง
โดยใช้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าทำงานในพื้นที่ควบคู่กับสอบตแต่จัดโครงสร้างในลักษณะกอรมนควบคุมสอบตอีกชั้นหนึ่ง
โดยเฉพาะงบประมาณทั้งหมดของสอบต.ต้องเบิกจ่ายผ่านกอรมนเท่านั้น
แต่เมื่อรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้ามาบริหารประเทศ ก็ได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างการแก้ปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้ง
โดยร่างพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมา
เพื่อยกสถานะสอบตให้เทียบเท่ากับกอรมน รับผิดชอบงานด้านการพัฒนาและอำนวยความยุติธรรม
แต่การทำงานร่วมระหว่างสองหน่วยงานนี้กลับไม่เป็นเอกภาพเท่าใดนัก
ในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจึงตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมา
เพื่อหวังสร้างเอกภาพทั้งระดับนโยบายและปฏิบัติ
แต่เมื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติเข้ามาควบคุมการบริหารประเทศ
ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยให้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเป็นแม่งานคุมพื้นที่ทั้งหมด
ก่อนจะตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาการบริหาร
และการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือรัฐบาลส่วนหน้า
เพื่อหวังให้การตัดสินใจสั่งการจากระดับบนลงล่างเป็นไปอย่างรวดเร็วมากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน